วันนี้ดิฉันมีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรค่ะ
เพราะว่าฤดูเพาะปลูกเนี่ยใกล้เข้ามาถึงแล้วค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าปลายสัปดาห์หน้า
จากการตรวจสอบนะคะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานเนี่ยมีสภาพอากาศที่ร้อนปนฝนค่ะ
เกษตรกรควรตรวจสอบโรงเรือนเลี้ยงสัตว์นะคะไม่ให้รั่วซึม
ค้ำยันกิ่งผลไม้ป้องกันลมพัดค่ะ
ไม่ควรนำสัตว์เลี้ยงไปไว้กลางแจ้ง
ป้องกันฟ้าผ่าป้องกันน้ำฝนนะคะชะหน้าดินไหลลงบ่อค่ะ
แล้วก็ป้องกันสัตว์น้ำขาดออกซิเจนกันด้วย
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีสภาพอากาศร้อนปนฝนค่ะ
เกษตรกรปรับพื้นที่เพาะปลูกให้ระบายน้ำได้ดีค่ะ
ตรวจสอบโรงเรือนเลี้ยงสัตว์นะคะป้องกันฝนรั่วซึมกันด้วย
อย่าลืมทำทางระบายน้ำค่ะออกจากแปลงเพาะปลูก
และค้ำยันไม้ผลนะคะป้องกันลมพัดแล้วก็คลื่นลมสงบค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้นะคะมีฝนตลอดช่วงค่ะ
เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำต้องหมั่นตรวจสอบคุณภาพน้ำนะคะ
และระวังหนอนระบาดในพืชคลื่นลมค่อนข้างสงบค่ะคุณผู้ชม
ในช่วงนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะว่าที่นั่นค่ะก็ต้องเผชิญกับพายุถล่มเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
มีน้ำท่วมฉับพลันนะคะน้ำท่วมสูงมิดหลังคารถแบบนี้เลยค่ะ
หลังจากที่พายุเข้าถล่มนะคะต่อเนื่องกันหลายวันค่ะ
ทำให้ไฟฟ้าดับต้นไม้เนี่ยโค้นล้มเป็นแนวยาวค่ะคุณผู้ชม
ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ในขณะที่รัฐที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็ต้องเผชิญปัญหาเดียวกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ